จะพาไปดูความสนุกสนานกันหน่อยกีฬาสี
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ

งั้นให้ไปดูกันเลยกับความสนุกสนานของที่นี่ครับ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
และแต่ละชนิดกีฬาเนี่ยไม่ได้เน้นแพ้ชนะแต่เน้นเข้าร่วม
ไม่เน้นเข้ารอบ

ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกันจริง

แล้วสนุกสนุกจริงก็คือมีอยู่สองประเภท

ไอ้แชร์บงแชร์บอลเนี่ยก็เคยเล่น
คุณไม่ได้แชร์บอลหรอกคุณเล่นแชร์เฉยนี่แหละ
เอาอย่างที่ผมบอกเขาไม่ได้เล่นเน้นแพ้ชนะนะ
สนุกสนานได้มาลงไปนอนกอดกันอย่างนี้อันนี้แชร์บอลหรือลักบี้หรืออะไร
เป็นการประกบประกบตัวแบบมาร์คแบบแมนทูแมน

ฉันอยากเล่นอันนี้แต่ขออยู่ข้างหน้าได้ไหม

โอ้โหเท่านั้นผมก็มีแต่มีแต่แป้งเต็มหน้าแล้วไง
หลังสุดแล้วดูซิว่าใครส่งแป้งได้มากที่สุด
เหลือเท่าไหร่คนนั้นชนะ

คือดิฉันแค่อยากรู้ว่าวัดจากอะไรว่าใครเหลือเยอะสุด

คนที่สองดิฉันว่าโดนเยอะที่สุดแล้วอะค่ะ

ดิฉันว่าโดยพร้อมเพียงก็โดนทั่วหน้าแหละ โอ้เอา
เสร็จก็เอาทุกคนไปทอดได้เลยนะครับ

เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศสนุกแล้วกัน
เพราะการแข่งขันกีฬาสีส่วนใหญ่แต่ละโรงเรียนเขาอย่างที่ผมบอกอะ

เขาเน้นแบบว่าความสนุกแบบนี้

แล้วเป็นความสุขของทั้งกองเชียร์ด้วยนะ